เรื่องของการจับงูเหลือมบ้างดีกว่า

เพราะนายตำรวจท่านนี้บอกว่าไม่ไหวถนัดจับแต่โจร
เจองูจับไม่เป็นหรอกพี่รัฐามาช่วยจับที่บ้านของนายตำรวจท่านนี้หน่อยครับ
อ้าวมากันแล้วแล้วยืนดูยืนจ้องอย่างนี้เลย
จ้องกันแล้วมองกันแล้วจะเอายังไงกับมันดี
พี่รัฐาบอกไม่ต้องจ้องเลยแล้วดึงเลยดึงออกมาอย่างนี้
โอ้โหดูดูงู มันงูเหลือมเหรอ ผมนึกว่าอนาคอนด้า
แล้วผู้หญิงอย่างพี่รัฐาที่แข็งแกร่งเนี่ยดึงนะ
แล้วเท่านั้นไม่พอเอาล่ะพวกเราต้องช่วยกันแล้ว
นี่ฮะช่วยกันดึงอย่างนี้อยู่ที่บ้านเลขที่เก้าสิบเอ็ดหมู่
สามตำบลบางรกรรมอำเภอโพทองจังหวัดอ่างทอง
เหตุมันเกิดเมื่อวันที่สิบเก้าธันวาคมที่ผ่านมา

อะบางส่วนช่วยดึงขาส่วนพี่รัฐา
ลงไปเลยนั่นน่ะ ตัวมันใหญ่ ตัวมันใหญ่ ใหญ่กว่าขาพี่รัฐาอีกอะ จังหวะล้มลงไปยังดีพี่รัฐาน่ะเอามือจับที่หัวงูจนแน่น
ไม่งั้นถ้าเกิดว่าหลุดมือขึ้นมาโอ้มันฉกเข้าเบ้าตาเลยนะ

สุดท้ายเอาขึ้นขึ้นมาจนได้ครับคุณผู้ชมครับ
ไปถามเจ้าของบ้านกันหน่อยร้อยตำรวจเอกสำราญฉันแต่ง
เจ้าของบ้านที่ต้องมาช่วยดึงเพราะไม่สามารถให้พิรัฐาจัดการคนเดียวได้จริง
แล้วเรื่องของเรื่องที่มาเจอกับเจ้างูตัวนี้เพราะว่าตอนแรกตัวเขาจ้างรถแบ็คโฮมาปรับที่ดิน
มาปรับที่ดินตรงสวนหลังบ้านแล้วก็ขุดหลุมเพื่อที่จะปลูกกล้วย
แต่ช่วงของการปรับพื้นดินด้านข้างกำแพงตรงนี้เหลือไปเห็นงูเหลือมตัวเบลอเลย
โอ้ช็อกครับไม่รู้ทำไงฮะ ทั้งชีวิตเคยจับแต่ผู้ร้ายนะไม่เคยจับงู
ก็เลยตามกู้ภัยกู้ภัยบอกไม่ต้องห่วงถ้าอยู่ในอ่างทองรัฐาตะเพียนทองจัดให้

หิ้วมาแบบนี้ความยาวเท่าไหร่คุณว่า
ดิฉันว่าสี่เมตรครึ่งเออดิฉันว่าห้า ห้าเหรอ

เมตรประมาณสี่เมตรได้

แล้วปล่อยคืนสู่ธรรมชาติที่ห่างไกลจากบ้านของคุณตำรวจท่านนี้ครับ

ธรรมชาติธรรมชาติหน่อย
อะอย่างนี้ละกันมีคนแย้งมาเมื่อกี้เลย

เออใช่บอกสิมีไหม บ้านเลขที่เก้าสิบเอ็ด

แต่เรื่องเรื่องไอ้ผมย้ำอีกทีผมไม่มีปัญหาหรอกครับ

แล้วมันเกิดอะไรขึ้นไปรับผิดชอบกับผมด้วยนะ
คุณพูดคนเดียวนะคนอื่นไม่ได้พูด

ในที่สุดก็จับได้ สำเร็จนะคะ จับได้ครับ